เฮียชูปะทะสันทนะหน้าพักก้าวไกล

จะบอกว่าอะไรรอบที่แล้ว
เจอที่กองบัญชาการตำรวจนครบาน
อยู่ห่างกันอยู่ห่างกันแต่ระยะเสียงตะโกนถึง
คุณชูวิทย์เอานวมไปเอานวมไป
แต่รอบนี้เจอกันใกล้มาก
มีหมัดมวยไหมลองดูค่ะ
ใจเย็น ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับ ไม่ครับผมไม่ครับผม ไม่ครับไม่ครับ ไม่ครับ ไม่ไม่ไม่ โอ้โหจะหาใหม่เหรอ
ใส่เสื้อก้าวไกล โอ้ย

มึงไปหาทนายก่อน มึงไปหาทนายก่อนเมื่อเช้า ทางนู้นสิ
โอ้โห แถวนั้นมีใครเตี้ยวะ
ไม่มีมีแต่คนสูงนั่นเลย ไอ้เตี้ย
เออ แล้วดูจังหวะนี้พี่เบิร์ตเอาจริง เห็นใช่ไหมคุณผู้ชมลูกศร
เราทำลูกศรสีน้ำเงินชี้คุณสันทนะแล้วก็คุณชูวิทย์เนี่ยเนี่ยคือจังหวะแบบ
จริงเอื้อมถึงนะ แล้วเนี่ย ใช่ ถือว่าเป็นการปะทะกันที่แบบใกล้ที่สุดเลยนะ โดนกันไว้ไง
เพราะว่าไอ้รอบก่อนยังอยู่ห่างอยู่ห่างและตะโกนตะโกนถึงกันแต่รอบนี้นี่คือเอื้อมถึงจริงค่ะ
เกือบแล้วเกือบแล้วนึกว่าจะมีเลือดตกยางออกแต่ก็ต้องบอกนะว่าเราก็ไม่สนับสนุนความรุนแรงนะคะ
แหมเมื่อวานนี้มึงกูกันเลย คุณชูวิทย์ค่ะไปยื่นเรื่องขอเพิกถอนการเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลของนายสันทนะ
แล้วก็บอกว่าการที่นายสันทนะแจ้งบอกบอกว่าจะมาดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับพรรคเนี่ยโอ๊ย
กล่าวอ้างเพื่อหากินก็จะมาตักเตือนแหละแล้วก็จะมายืนยันว่าไม่ได้มาเองแต่มีผู้ใหญ่ของพรรคเนี่ยเชิญให้มา
ทีนี้ทำไงเมื่อวานนี้คุณรังสิมันโรมเป็นตัวแทนพักนะมารับเรื่อง
แล้วคุณชูวิทย์เนี่ยก็แน่นอนต้องมีของมอบให้นี่นี่อันนี้ตอนฉัดมอบ ให้อะไร
บอกว่าเอาไว้ป้องกันสัมภเวสีที่จะหวังเกาะกระแสพักอันดับหนึ่งหากินนี่
คุณชูวิทย์บอกแบบนี้ยื่นเรื่องเสร็จปั๊บคุณชูวิทย์ก็เดินทางกลับ
ไม่ถึงสิบนาทีค่ะคุณสันทนะกลับเข้ามาที่พัก
แล้วพอคุณชูวิทย์ทราบนะคุณชูวิทย์ก็รีบมาที่พักเก้าไกลเลย
แล้วพอมาถึงมันก็เลยมีเหตุการณ์แบบนี้นี่แหละค่ะ
โอ้ยตะโกนด่ากันไปด่ากันมาเนี่ย

คือพี่ดูเนี่ยนะน้ำแข็งดอม
พี่ก็พอจะเข้าใจว่าคุณชูวิทย์เนี่ย
คือไปไงแกก็ไปเคลื่อนไหวเรื่องเรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้งทางการเมืองอยู่แล้ว
คุณสันทนาไปทำไมในรายงานข่าวได้บอกไหม?

แต่เขาบอกว่าอะไรนะเขาเป็นสมาชิกพัก

เป็นสมาชิกพักโอเคโอเคอย่างนั้นไปได้
เพราะว่าที่บอกว่าเป็นสมาชิกพักทั้งคู่ไง

แต่ทีนี้ค่ะพอปะทะคารมกันแล้วเนี่ยคือก็แยกนะยอมแยกนะ
จังหวะที่คุณสันทนาจะขึ้นรถคุณผู้ชม

ก็ต้องมาดูด้วยแหละหลังจากที่แบบรับเรื่องแล้วอะ
และที่บอกค่ะว่าคุณชูวิทย์ทำท่าเหมือนกับแบบจะต่อยอะ
แล้วมันมีแก้วกาแฟถูกปลาใส่รถคุณสันทนะด้วย

อ๋อเหรอ อันนี้คุณสันทนาขึ้นเบนซ์ไปแล้ว ใช่ ใช่
ทีนี้นักข่าวก็ไปถามคุณชุวิต
เมื่อกี้คุณชุวิตปลาแก้วกาแฟเหรอ?
คุณชูวิทย์บอกว่าเปล่าไม่ได้ปลา

บัตร บัตรสมาชิกมาให้ดูว่า เขาเป็นสมาชิกพรรคเข้าไปได้
ครับ อืมแต่แหมคู่นี้เนาะ
เขาเขียนวันออกบัตรวันที่เท่าไหร่อะปีไหน ยี่สิบ
เดือนตุลาคมปีสองพันร้อยหกสิบห้าครับ

เป็นบัตรสมาชิกแบบตลอดชีพด้วยนะคะ
แต่คู่นี้ก็เป็นไม้เบื่อไม้เมาเนอะ

ใช่ค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้ถึงขนาดไปโดนตัวกันนะครับ
ถ้าไม่มีคนกันไว้นี่ ใช่